ในวันนี้นะครับประชาชนจำนวนมากก็ได้เข้าไป
แลกซื้อธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสฉลองศรีราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี
ที่ได้เปิดจำหน่ายเป็นวันแรกกันอย่างคึกคักนะครับ
จนทำให้บางธนาคารมีไม่เพียงพอจนต้องขอโคต้าเพิ่มเติมนะครับ
ธนาคารออมสินและธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอสมีประชาชนจำนวนมาก
มารอเข้าแถวเพื่อแลกธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสฉลองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีกันอย่างเนืองแน่นนะครับ
ทำให้จำนวนธนบัตรที่จัดเตรียมไว้ไม่เพียงพอจนต้องขอธนบัตรเพิ่มเติมจากธนาคารแห่งประเทศไทย
ธนาคารออมสินขอเพิ่ม สามหมื่น ฉบับ
จากเดิม หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น ฉบับ เป็น หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น ฉบับ
และทอศขอเพิ่มอีก สองหมื่น ฉบับ รวมเป็น ห้าหมื่น ฉบับ
โดยประชาชนมาเข้าแถวรอแลกธนบัตรกันตั้งแต่ก่อนธนาคารเปิดทำการ
ในเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ซึ่งธนาคารเปิดให้แลก หนึ่ง คนต่อ หนึ่งถึงสอง ชุด
เพื่อกระจายธนบัตรให้ประชาชนอย่างทั่วถึง
ทำให้ประชาชนที่แลกธนบัตรแล้วต้องวนแถว
เพื่อแลกธนบัตรเพิ่มเติมอีกนะครับ
ซึ่งประชาชนก็บอกว่าต้องการแลกเพื่อเก็บไว้เป็นสริมงคล
และสะสมเป็นสมบัติล้ำค่า จะให้ผู้ใหญ่

ต่างจังหวัดก็มีความคึกคักไม่แพ้ในกรุงเทพนะครับ
ธนาคารกรุงไทยสาขาถนนมิตรภาพ
ภายในเขตเทศบาลนครนครราชศรีมา
ประชาชนหลายคนเดินทางไปรอกันตั้งแต่ช่วงเช้า

เพื่อให้เกิดความเรียบร้อยเช่นเดียว
กับธนาคารออมสินสาขาถนนศรีภูวนาจังหวัดสงขลา
ประชาชนทยอยเดินทางไปแลกซื้อธนบัตรอย่างต่อเนื่อง
ตั้งแต่ช่วงเช้าโดยจ่ายแลกพร้อมแผ่นบรรจุราคา หนึ่งร้อย บาท
ธนบัตรที่ระลึกเนื่องในโอกาสฉลองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี

จัดพิมพ์โดยธนาคารแห่งประเทศไทย
มีจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบ ล้านฉบับครับ